ไปดูเรื่องนี้ครับสาวประเภทสองเธอร้องเรียนกับโซเชียลมีเดีย
แล้วบอกว่าถูกกาดของสถานบันเทิงชื่อดังที่อุดรธานี
ทำร้ายเธอจนดั้งที่ไปแก้มาเนี่ยหักเลยครับ
นี่คือช่วงที่สาวประเภทสองกับเพื่อนของเธอทะเลาะกับกาด
แล้วก็มีตำรวจมามาเคลียร์บอกเดี๋ยวไปแจ้งความเอาไว้

สาวประเภทสองในกลุ่มนี้นะครับที่เป็นคนโพสต์คลิปเล่าบอกว่า
วันนั้นเธอกับเพื่อนรุ่นพี่สี่คนไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับ
อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี
คือระหว่างดื่มกินอยู่ก็ปรากฏว่ามีสาวประเภทสองแต่แต่
เธอบอกว่าไม่ใช่กลุ่มของเธอนะคือไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายในห้องน้ำ
กลุ่มของเธอก็เลยออกจากสถานบันเทิงนั้นมาตอนแรกคิดว่าจะไปร้านอื่นกัน
แต่ปรากฏว่าเพื่อนโน้มน้าวบอกเฮ้ยไปร้านเดิมแหละ
เธอก็เลยกลับมาร้านเดิมพอกลับมาร้านเดิมกาดไม่ให้เข้าครับ
บอกว่าพวกคุณนี่แหละเป็นพวกเดียวกับสาวประเภทสองที่ไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายในห้องใช่ไหม
บอกไม่ใช่เธอไม่รู้จักเลยกลุ่มนั้นน่ะ
ผู้สื่อข่าวไปที่บุรีรำครับไปทำไมล่ะไปคุยกับผู้เสียหายนะฮะ
ผู้เสียหายเล่าให้เราฟังทั้งนี่ครับโอ้โหขอบคุณมากที่ยังอุตส่าห์เล่าให้ทีมข่าวเย็นไทยรัฐได้ฟังนะครับ
ดูหน้าเธอสิฮะ คือยอมรับว่าวันเกิดเหตุนะครับเธอกับเพื่อนเมาเมาจริงแหละนะ
เพราะเพิ่งจะทำงานที่ต่างประเทศมาก็กลับมาก็สังสรรค์กับเพื่อนเต็มที่
แล้วมาถูกกล่าวหาแบบนี้ที่สำคัญคือโอ้โหดูแผลตามร่างกาย
ถูกทำร้ายจมูกเดี๋ยวเพิ่งไปแก้มาใหม่ได้เกือบเดือนหัก
ไปทำมาเท่าไหร่ครับไปแก้มาหกหมื่นกว่าบาทโอ้โห
ตอนเช้าเธอกับเพื่อนไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดของผับน่ะ
แต่เจ้าของผับไม่ให้บอกว่าพวกเธอนี่แหละผิด
ทางร้านได้รับความเสียหายต้องชดใช้ให้ทางร้านด้วยนะ
คนละสองหมื่นบาทสี่คนเขาบอกแปดหมื่นบาท
พอเธอได้ยินแบบนั้นงงฮะงงฉันเป็นฝ่ายถูกกระทำนะ
เป็นผู้เสียหายแท้ทำไมต้องจ่ายเธอไปแจ้งความแล้ว
ที่สพวังสามหมอนะครับแต่ตั้งแต่เกิดเรื่องทางผับก็
ยังไม่ได้ติดต่อมาไม่คุยไม่ขอโทษอ้าวฟังผู้เสียหายเล่าหน่อยครับ
ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันจริงแต่ว่ามาคนละกลุ่มไม่ได้นั่งโต๊ะเดียวกันเลย
หนูมากันสี่คนจองแค่สี่คนการจองโต๊ะก็มี มีการจองโต๊ะสี่คน แล้วก็เพื่อนก็พยายามบอกเราว่า ไม่ใช่อีกคนนึงก็คืออีกต่างหากแต่เขาก็ไม่
เขาก็เหมารวมไม่ไม่ไม่เนี่ยพวกนี้แหละพวกนี้แหละทำ
นาจารย์ในห้องน้ำเกงในก็ไม่ใส่ชอบเปิดกระโปรงนั่นนี่
แล้วก็เต้นยั่วเมาจริงๆยอมรับว่าเมาเมากันเกือบหมดเลย แต่มันก็ยังพอมีวิดีโอเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะที่ที่ที่ถ่ายไว้ได้ เขาใช้อะไรตีหนู น่าจะมือเลยค่ะพี่ แล้วมีเพื่อนคนอื่นในในกลุ่มสี่คนเนี้ยมีใครโดนหนักที่

โมงครับสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ตะวันแดงวังสามหมอโพสต์ข้อความบอกว่า
ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมยืนยันว่าทางร้านให้บริการกับลูกค้าทุกชนชั้นทุกระดับด้วยความเสมอภาค

จากนั้นก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเรียกร้องให้สถานบันเทิง
ชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดซิแล้วเอาภาพจากกล้องวงจรปิดขณะเกิดเหตุ
มาเผยแพร่ซินะฮะ
คุณผู้ชมครับ ยังมีความคืบหน้าล่าสุดอีกนะครับที่ออกมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่นะฮะคือตำรวจสพวังสามหมอเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของคดีทราบว่าผับตะวันแดงเนี่ยผู้จัดการร้านชื่อประยุทธ์โชคศีล
แล้วก็วันนี้ไม่อยู่ในพื้นที่ไปประชุมที่ขอนแก่น
ตำรวจก็ขอคลิปในวันเกิดเหตุนะเอามาตรวจสอบซินะครับ
แต่ผู้จัดการร้านบอกว่าไม่สามารถดูได้มันเป็นมุมที่กล้องไม่สามารถบันทึกได้ครับ
ส่วนเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับคดีล่ะ
เดี๋ยวบอกว่าจะเชิญสาวประเภทสองเนี่ยนะฮะมาให้ปากคำกับตำรวจก่อนครับ